ที่จังหวัดสุโขทัยเขาบอกว่ามีคนไปเจอกับต้นมะยม
ต้นมะยมแปลกยังไงก็ใบมันเป็นมะยมใบด่างอะ
มะยมด่าง ใช่คุณถามว่าแปลกไหมแปลกแต่มีไหมก็มี
อะเล่าให้ฟังมะยมแปลกต้นนี้ปลูกไว้ที่บ้านเลขที่สองทับหนึ่งนะคะ
เป็นบ้านของยายอีทก็คือนางอุดมศรีปริมาณอายุเจ็ดสิบสองปี
อยู่ที่ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจ้ะ
ต้นนี้สูงใหญ่นะประมาณสามเมตรได้นะ
แล้วคุณดูตรงใบเขาดิใบด่างเป็นริ้วขาว
ทุกใบนี่ดูดิอีทชี้ยายอีทบอกนี่นี่มาดูมะยมฉันมาดูมะยมฉันจ้า
งั้นขอดู ยายอีทเล่าบอกว่าปลูกมะยมเอาไว้คู่กันสองต้น
มะยมเนี่ยมันความหมายดีเขานิยมปลูกกันในบ้าน
ก็จะทำให้มีแต่คน นิยมชมชอบ
เขาบอกว่าปลูกคู่กันไว้สองต้นมาเป็นสิบปีแล้ว
ตอนแรกมันยังเขียวอยู่เขียวปกติเลย
เนี่ยคุณดูนะพอใช่สักพักหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมา มะยมต้นขวาเนี่ยใบมันเริ่มกลายเป็นใบด่าง ยังไง แรก
ด่างเฉพาะล่างก่อนจากนั้นลามไปเลยด่างกันไปทั้งต้นเลยคุณ
เพื่อนบ้านที่รู้ข่าวทำยังไงวิ่งมาขอดูไงและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ต้องมาแล้ว งวดนี้ต้องมาแล้วต้องเสี่ยงแล้วทั้งเลขที่บ้านเลขอายุยายอีท
ทะเบียนรถกระบะอะไรก็ว่ากันไปมีทะเบียนเออทะเบียนรถกระบะเข้ามา
ยายก็ไปยืนตรงนั้นน่ะเขาก็โหโฟกัสหลังยายอย่างเดียวอะ แล้วก็ยังมีทะเบียนรถจักรยาน
ยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านยายอีทอีก ยายยืนตรงไหนคือคือยายเป็นแบบ
ยายยืนตรงไหนคือคนเห็นอะไรรอบตัวยายได้หมดเลย
อย่าบอกนะมีอีกไปยืนหน้าบ้านให้ติดบ้านเลขที่

ยายก็จะไปยืนหน้าป้ายสามสิบสองอีกอะ
เป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ